ส่งท้ายเดือนกันยายนในศึกลูกยางชายหาดระดับเอเชีย
ตบสนั่นสะเทือนชายหาดช่วงชิงตั๋วไปโอลิมปิก
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันสิบแปด ยี่สิบห้า

ร่วมเชียร์ลูกยางไทยให้ลั่นสถานหน้าจออีกครั้ง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง